เลี้ยงฉลองนะครับของสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยครับ
มีบรรดาคนดังในวงการวอเล็กบอลมาร่วมงานมากมาย
หนึ่งนั้นคือโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตะเกรียงไกรครับ
อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมวอเล็กบอลไทย
มีหลายรายการนะครับลงแข่งขันโดยเฉพาะเอเชียนเกมส์นะครับ
ทีมชายลุ้นทำผลงานให้ดีส่วนทีมหญิงตั้งเป้าติดหนึ่งในสี่
ขณะที่วอเล็กบอลเนชั่นลีกหรือว่าเวิลกลางปีเดิม
ต้องติดหนึ่งในสิบสองทีมครับส่วนโค้ชออสเกียรติพงศ์
รัชตาเกียงไกรครับอดีตผู้สอนก็มาร่วมงานนี้
พูดถึงความเป็นไปได้ที่จะกลับมาทำงานในไทยอีกครั้ง
เขาบอกว่าถ้ากลับมานะครับก็ต้องอยู่เบื้องหลัง
คอยให้คำปรึกษาด้านต่างซึ่งทีมชุดนี้พัฒนามาถูกทางแล้ว
ตามแผนที่วางไว้คือการเตรียมทีมไปเล่นโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
หากว่าผู้เล่นตัวหลักรักษาสภาพร่างกายเอาไว้ได้
ส่วนสองตำแหน่งสำคัญนะครับของกีฬาวอเล็กบอลคือตัวเซตแล้วก็ลิเบโร่
ชออสแนะนำครับว่านักกีฬาไทยนั้นต้องออกไปเล่นลีกต่างประเทศ
ก็จะช่วยพัฒนาฝีมือมากยิ่งขึ้นครับ สองตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ต้องมีความชำนาญสูงมากนะครับ
แล้วก็เป็นการคุมเกมที่ดี ซึ่งนุสลาเนี่ยเขามีประสบการณ์สูงในระดับโลก
แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีตัวเซตที่เราเตรียมไว้ที่ที่เป็นตัวสำรองของนุสลาแล้วก็รุ่นหลังๆเนี่ย
เราก็ทำอยู่นะตอนนี้กำลังสร้างอยู่แต่ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ให้โอกาสคือให้เขาได้เล่นแมทเยอะๆนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องมีโอกาสได้ไปเล่นต่างประเทศบ้างหมายถึงว่าลีกต่างประเทศเนี่ยเขาจะได้ประสบการณ์